มาดูความคืบหน้าของเหตุการณ์ที่ศรีสะเกดนะครับ
เพราะว่าตำรวจศรีสะเกดนะครับก็พยายามตามไล่ล่าตัว
นายบิ๊กหนองเม็กผู้ต้องหาซึ่งร่วมกันก่อเหตุ

มีการประกาศตั้งรางวัลนำจับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ก็เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้คือตำรวจพยายามที่จะระดมกำลัง
ปิดล้อมไล่ล่าผู้ต้องหา
ต้องไปปิดล้อมป่าแบบนี้เลยนะครับ
เพื่อที่จะตามหานายบิ๊กหนองเม็กนะครับ
เพราะว่าตำรวจภูทรเมืองศรีสเกตนำโดยพันธ์ตำรวจเอกเทพิทักษ์แสงกล้า
ผู้กำกับการสพศรีสเกตพร้อมกำลังชุดสืบสวนชุดปราบปราม
ได้มีการสนทิกำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นำหมายจับศาลจังหวัดศรีสะเกษเข้าปิดล้อมตรวจค้นป่าริมลำห้วยสำราญย่านชุมชนหนองเม็กตำบลโพอำเภอเมืองศรีสะเกษเพื่อจะจับกุมตัวนาย
ร่วมกันพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
เจ้าหน้าที่ก็ต้องกระจายเสียงแบบนี้เลยนะครับ
หลังจากปิดล้อมแล้วก็ขอให้ผู้ต้องหาหักหลบอยู่
ป่าแห่งนี้ขอให้มามอบตัวนะครับ
ก็มีการค้นหาทั้งทางภาคพื้นดิน พื้นน้ำแล้วก็ทางอากาศด้วยนะฮะ
ภูมิกับการสพเมืองศรีสเกตประกาศผ่านเครื่องเสียง
ไปตามสองฝากลำน้ำห้วยสำรานซึ่งเป็นป่ารกทึบ
ขอให้บิ๊กหนองเม็กผู้ต้องหาตามหมายจับ
ออกมามอบตัวกับตำรวจอย่าได้คิดต่อสู้หรือขัดขืนแต่อย่างใด
นี่ก็เป็นช่วงของการประกาศส่วนภาคพื้นภาคน้ำ
ก็พยายามที่จะปิดล้อมไว้นะฮะ
ตำรวจรู้มานะครับว่านายบิ๊กไม่มีปืนแต่มีระเบิดมือ
ซึ่งทีนี้ เขาประกาศว่าจะไม่ยอมให้ตำรวจจับกลุ่ม
นายบิ๊กประกาศไว้เลยถ้าเจอขอแลกกันเลยขอแลกด้วยชีวิต
ทีนี้ครับตำรวจก็เลยต้องย้ำให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ย
ใช้ความระมัดระวังอย่างเต็มที่อย่าได้ประมาท
โดยต้องจับกลุ่มตัวบิ๊กหนองเม็กให้ได้เร็วที่สุด
เพราะเกรงว่าจะไปก่อเหตุที่อื่นอีกนะครับ
ส่วนตำรวจชุดไหนคนใดจับกลุ่มนายบิ๊กได้
จะให้รางวัล หนึ่งหมื่น บาทเป็นกำลังใจครับ
เมื่อวานนี้ปฏิบัติการในการค้นหาร่วมสามชั่วโมง

ค่ำมืดเกรงจะไม่ปลอดภัยก็ยุติการค้นหา
แต่ทีนี้วันนี้ก็เริ่มปฏิบัติการกันตั้งแต่เช้านะฮะ
เพื่อที่จะตามไล่ล่านายบิ๊กหนองเม็กนะครับ
ถามว่าทำไมต้องไล่ล่าในบิ๊กหนองเม็ก
เนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะเป็นคดีร้ายแรงที่เกิดขึ้นกลางเมืองศรีสะเกษนะครับ
เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาช่วงเวลาสักประมาณตีสองแล้วนะฮะ
ประกบข้างรถของอบตหนุ่มอบตกลางเมือง
หมากเขียบนะครับแล้วก็คนร้ายใช้อาวุธปืนยิงนายวีรยุทธ์จนเสียชีวิตนะฮะ
นายวีรยุทธ์เดินทางกลับจากการเที่ยวสถานบันเทิง
ตอนเที่ยวสถานบันเทิงไปมีปากเสียงกับวัยรุ่น
ก็น่าจะเป็นการตามมาไล่ล่าแล้วก็เกิดเป็นเหตุฆ่ากัน
จนมีผู้เสียชีวิตคือนายวีรยุทธ์เนี่ยนะครับ
เหตุการณ์ฆ่ากันตายครั้งนี้เกิดขึ้นที่ใกล้กับสถานีรถไฟศรีสะเกษนะครับ
ก่อนหน้านี้แม่ของเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีที่ร่วมก่อเหตุ
คือคดีนี้ตำรวจก็ตามไล่ล่าตัว
ก็พบว่ามีเยาวชนชายอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับซึ่ง มีการท้าต่อยกันกับนายวีรยุทธ์
ทีนี้รู้แล้วว่าเยาวชนชายคนนี้มีเรื่องกับนายวีรยุทธ์
มีการชูนิ้วกลางให้กัน แล้วก็มีการขับรถกันออกไป
จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ยิงกันเนี่ยนะฮะเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีเนี่ย
แม่นั้นพามามอบตัวนะครับแล้วก็ยอมรับว่าได้ร่วมก่อเหตุจริง
ทีนี้พอมอบตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปี
ก็ซัดทอดถึงรุ่นพี่นะฮะว่ามือยิงคือรุ่นพี่
คือนายพฤกษาถาวรหรือว่าบิ๊กหนองเม็กนั่นเอง
ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ทางตำรวจจะต้องไล่ล่าจับกลุ่มตัวบิ๊กหนองเม็กต่อไปนะครับ